ใช่แล้วเห็นไฟที่มันลุกท่วมอยู่ไหม

มันเกิดอะไรขึ้นจู่ไฟมันลุกพลึบมาแล้วไฟมันสูงแบบสองเมตร
ค่ะ
บ้าน
ไหมบ้าน
น่ากลัวมาก จังหวะตอนที่แบบพยายามเอาถังดับเพลิง กลัวจริง
ถังเคมีฉีดแล้วเห็นป่ะมันยังไม่ดับแล้วเนี่ย

โอ้โหมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่เยอะด้วย

กลัวกลัวว่ามันจะบึ้มบั้มตามมาเพราะอะไรรู้ป่

โอ้โหมันอาจจะมีถังก๊าซถังอื่นอยู่ด้วย

นี่แหละค่ะเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะคะ

บ้านเนี่ยเขาอยู่ในตลาดสดเทศบาลขุนหาร

แล้วในติ๊กต๊อกเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะ
เขียนเอาไว้บอกว่าวาวมีปัญหาปิดไม่ได้

คือในคลิปจะเห็นเลยว่าเปลวไฟมันพุ่งออกมาจากถัง
แล้วเปลวไฟมันสูงกว่าสองเมตรกว่าแบบนี้
นี่เกือบจะไปติดชั้นบนแล้วนะชั้นสองแล้วนะ
ผู้หญิงจะไปลากมอเตอร์ไซค์ออกจากจุดที่ไฟไหม้
แล้วก็ชาวบ้านคนอื่นเอาถังดับเพลิงมาฉีด
นี่มีคนโดนไฟลวกหนึ่งคนนะคะ
แล้วเราไปคุยกับแม่ค้าเนื้อต้ม
เจ้าของร้านที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะคุณเกซินี
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
พี่ชายน่ะกำลังจะติดไฟต้มเนื้อ
ทีนี้ถังก๊าซที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ร้านเขาเพิ่งจะเอามาติดตั้งให้ใหม่

ว่าหัวเกลียวมันไม่เหมือนปกติ
พอจุดไฟไฟลุกพลึบขึ้นมาเลย
แล้วพี่ทำไงต่ออะนี่ก็ปิดร้านยาวเลยดิ

เบื้องต้นก็ติดต่อไปที่โรงบรรจุก๊าซ

เขาก็ยอมรับแล้วเขาก็จะรับผิดชอบค่าเสียหาย
ค่าพยาบาลคือก็ให้มา สี่พัน
แล้วก็มาผูกแขนรับขวัญอีก สองพัน บาท
ส่วนร้านของถังก๊าซที่มาติดตั้งให้

เขาบอกว่าเอาจริงไม่อยากให้มีปัญหา
เพราะว่าใช้บริการร้านที่เขามาส่งถังก๊าซมานานแล้ว
ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรก็เลยไม่ได้เรียกร้องอะไร
เพราะว่าอย่างน้อยโรงงานที่เขาบรรจุก๊าซ

มันไม่เหมือนทุกวันที่เราเคยใช้ไม่เหมือนทุกถังที่เราเคยใช้

เพราะไม่งั้น กลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อืม